ข้างห้องกันแท้แต่เวลาพูดอะไรที่มันผิดหูเนี่ย
มันมีเรื่องได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าไอ้สิ่งที่บอกว่า
มันได้ยินมาได้ยินคำว่าเขาด่าเราว่าขี้ยา
ทีนี้ก็โมโหสิคะวัยรุ่นมาเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูนะภาพจากกล้องวงจรปิด

พอเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้แล้วนักข่าวของเราก็ไปที่บ้านเป็นบ้านเช่าค่ะเขาแบ่งเป็นห้องแถวเนี่ยนะซึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
ไปเจอกับคนเจ็บที่ถูกวัยรุ่นสองคนเอาไม้เบสบอลตี
ก็คือนายมณ์เทียนมาหลินอายุสี่สิบสองปีนะคะ
ซึ่งเขาก็โชว์แผลให้กับนักข่าวของเราดูบอกว่าดูสิเนี่ย
แขนขวาเนี่ยผมเป็นแผลฉีกขาดแบบนี้เย็บห้าเข็ม
แล้วคุณมณ์เทียนก็เล่าให้ฟังนะว่าข้างห้องผมอะ
จะมีวัยรุ่นที่เขาจะมามั่วสุมกันประจำเลยกลางวันก็มากลางคืนก็มา
แล้วก็ก่อนจะเกิดเรื่องที่เขาเอาไม้เบสบอลมาตีผมเนี่ยนะมันมีการโต้เถียงกัน
ซึ่งฝั่งนั้นเขาหาว่าผมไปว่าเขาว่าเขาติดยาเป็นพวกขี้ยา
แต่ผมไม่ได้พูดคนที่พูดน่ะคือแฟนของผมเอง
ทีนี้พอมาถึงวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะตอนนั้นกำลังเคลียร์
จะปรับความเข้าใจกันอยู่อยู่ดีดีเนี่ย
มีวัยรุ่นสองคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วก็เอาไม้เบสบอลมาค่ะ
หน่ำตีคุณมณ์เทียนจนคุณมณ์เทียนบอกว่า
จะต้องใช้แขนในการรับไม้เบสบอลไม่นั้นคือฟาดมาที่หัวแน่เลย
แล้วแฟนของคุณมณ์เทียนก็มาให้แบบให้หลบเข้าบ้าน
ก็เหมือนอย่างที่กล้องวงจรปิดจับภาพได้เนี่ยค่ะ
ช่วงชุลมุนแบบนี้ทีนี้ หลังจากเกิดเหตุ
คุณมณ์เทียนบอกว่าผมมาไปแจ้งความไว้แล้วนะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตามวัยรุ่นสองคนมาสอบ
ตอนนี้ผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
ไม่อยากเช่าห้องที่นี่อยู่แล้วมันไม่ปลอดภัย
ไม่รู้ว่าเขาจะมาทำร้ายผมอีกหรือเปล่านะคะ

ว่า ไอ้ข้างห้องเนี่ยเขามั่วสุมสงสัยว่าเสพยา มาสองคนที่เขามาทำร้าย
นี่คุณมณ์เทียนก็เล่าให้ฟังมาถึงก็ฟาดผมเลย
ทีนี้เราก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่ายนะคะ
ฟังฝั่งคนเจ็บคุณมณ์เทียนไปแล้ว

ทาอายุ ยี่สิบสาม ปีเขาเป็นเจ้าของห้องที่มีปัญหากับคุณมนเทียนนี่แหละ
ฝั่งนั้นเขาเล่าให้ฟังนะว่าวันที่เกิดเหตุเพื่อนผมมาที่บ้าน
ก็ชวนออกไปหาอะไรกินข้างนอกแต่ว่าฝั่งของนายมณ์เทียนเนี่ย
พูดขึ้นมาลอยบอกว่าไอ้พวกขี้ยา
ทีนี้ผมยังพูดกับเพื่อนอยู่เลยว่านี่เขาว่าเราแน่
เพื่อนผมก็เลยโมโหค่ะเอาไม้เอาไม้เบสบอลเนี่ยนะคะ
รุมตีเหมือนในคลิปเลยส่วนตัวของนายนัทพล
เจ้าของห้องที่อยู่ข้างคุณมณ์เทียน
เขาบอกว่าผมน่ะไม่ได้ก่อเหตุกับเขาด้วย
ผมไม่ได้อยากมีปัญหาเอาจริงนะพี่
คนอยู่ห้องติดกันนี่ก็อยากเคลียร์ให้เรื่องมันจบเหมือนกัน
พูดอย่างนี้แล้วเขา ไปพูดให้คนนู้นคนนี้ฟังแล้วพี่ดูคนแถวนี้เขามองผมยังไงอะ ผมก็เคลียร์คุยกับเขาอยู่แล้ว
ไอ้คนที่ตีอะวันนั้นไอ้พวกนั้นมันก็โดนใส่ร้ายเหมือนกัน
แต่วันนั้นมันเข้ามาเองพวกนั้นมันมันได้ยินตั้งนานแล้วว่า
เขาไปใส่ร้ายว่ามันเล่นยา
นี่ค่ะพอได้คุยทั้งสองฝั่งได้ฟังทั้งสองฝั่งแล้ว
วันนี้ทีมข่าวก็ไปที่เกิดเหตุนะคะ
ไปที่ห้องเช่าตรงเนี้ยปรากฏว่าฝั่งของคุณมณ์เทียนอะ
ย้ายข้าวของออกไปแล้วบางส่วนนะคุณ
ส่วนห้องข้างห้องของคุณนัทพลเนี่ยนะก็ไม่มีคนอยู่
ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเจ้าของห้องเช่า

บอกว่าทางฝั่งคนเจ็บก็คือคุณมณ์เทียนเนี่ย
เคยมาเล่าให้ฟังว่าห้องข้างเนี่ย
พาเพื่อนมามั่วสุมดึกดื่น

ที่บอกว่าขี้ยาขี้ยาไม่ได้มีหลักฐานว่าติดยาเสพติดจริงหรือเปล่า
ทีนี้ทางเจ้าของห้องเช่าเองเนี่ย
เขาก็เลยบอกว่าอย่าไปกล่าวหาใครลอย
เดี๋ยวมันจะมีปัญหากันเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องเป็นราว
คือถ้าเกิดว่ามีหลักฐานก็เอาหลักฐานมา

ซึ่งอันนี้เจ้าของห้องเช่าเขาบอกว่า
พูดแบบนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนที่มาเช่าห้องทุกห้อง
ส่วนเรื่องทะเลาะวิวาสอันนี้ไม่ขอออกความเห็นนะคะ
เราก็เลยไปถามตำรวจที่สพเมืองชนบุรี

คุณตำรวจบอกแบบนี้ว่าวันนี้เรียกฝั่งคนเจ็บ

เดี๋ยวสักประมาณช่วงเที่ยงครึ่ง
ก็จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ดังนั้นเดี๋ยวเราให้นักข่าวไปตามต่อที่สภ.เมืองชลบุรีด้วยนะคะ
ว่ากรณีนี้มีความคืบหน้ายังไงนะคะ